ส่วนเรื่องของเงินอาชีพเอาว่ากันไว้ทีหลัง

ล่าสุดเลื่อนอีกแล้วนะ
ถ้าเลิกล่าสุดเนี่ยคือยี่สิบแปดกุมภา

ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือรู้กันอยู่แล้วแหละว่ายังแต่งช่วงนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะโปรแกรมมันก็ไม่แน่นอนน้องเก๋เนี่ย ครั้งที่แล้วนะครับที่เราเห็นในภาพเนี่ย
คือไปที่ไปที่สนาม ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไป อันนี้เป็นภาพเก่านะ
งานก็เลยโทรถามเธอก็บอกว่าเธอไม่สบายก็เป็นแผลที่สะโพกแล้วกัน
แล้วก็มีการพูดคุยว่าอ้าวสรุปงานแต่งเป็นยังไงเธอก็บอกว่าจริงกำหนดการเนี่ย
มันคือยี่สิบแปดกุมภาพันธ์กับพี่แต่ว่าต้องเลื่อนก่อนเพราะว่าตัวศรีสะเกดเนี่ย
ก็ติดงานโชว์ตัวออกเสือจากนี้ แล้วก็เลิกอีกครั้งเนี่ยคือเจ็ดมีนาคม
ที่คุณแม่ของเจ้าแหลมดูไว้ให้แต่ว่าเก๋เขาบอกว่าไม่อยากแต่งเดือนมีนาคม
เพราะว่าเป็นเดือนที่ไม่ถูกฉลกกับเธอก็ยืนยันว่าก็อยากแต่งเดือนพฤษภาคมมากกว่า
ส่วนวันไหนเนี่ยก็คงจะต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
บกันมานานขนาดนี้แล้วก็ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันยาวนานจริง
จริงก็รออีกนิดนึงนะ เอาล่ะเดี๋ยวงานแต่งเมื่อไรเดี๋ยวเราก็มานำเสนอให้ทราบกันนะครับ